ทุกผู้ชมครับวันนี้เราได้คุยกับพี่อิ๋งอิ๋งสิทธินีแล้วนะฮะ
หลังจากเมื่อวานนี้หลายท่านก็ส่งกำลังใจมาให้
ผ่านหน้าจอของเราดูข่าวจากไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย
พี่อิงอิงบอกว่าก็ติดตามไทยรัฐนิวโชว์อยู่เหมือนกัน
แล้วฝากขอบคุณทุกคนเหลือเกินที่ส่งกำลังใจมาให้
หลังจากที่โพสต์เรื่องราวบอกว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ค่ะ

เรื่องของสามีที่นอกใจอะไรประมาณอย่างนั้น
เดี๋ยวเราย้อนย้อนไปดูเมื่อยี่สิบปีก่อนหน่อย

ปีก่อนเนี่ยต้องบอกว่าชื่อของพิธีกรชื่อดังอิ๋งอิ๋งสิทธินีนี่ดังมาก
ปัจจุบันนี้พี่อิงอิงอายุสักห้าสิบกว่ามั้งนะ
นี่นะฮะรายการต้นตำรับ เกี่ยวกับเรื่องของแนวท่องเที่ยว
ความสดใสต่างนานาเนี่ยคือมีหลายรายการที่ดังเหลือเกิน

ค่ะ แล้วก็เดินถ่ายรูปไปเรื่อยๆ ตอนนี้ดอกไม้กำลังสวยนะคะ
ซึ่งจำลองมาจากศาลเจ้าฟูชิมิกุนะคะ
และที่นี่แหละค่ะเป็นปราสาททองทำจากไม้สน

แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเราอยู่ด้านบนนะคะ ไปกราบขอพรสักการะกัน นี่คือภาพในวันที่สดใสนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วพี่อิงอิ๋งเป็นคนที่เสียงเพราะมาก
เป็นพิธีกรที่เสียงเพราะมาก

แล้วก็เป็นต้นแบบต้นฉบับของโอ้โหน้อง

เราได้ยินข่าวก็ตกใจอย่างที่ท่านตามข่าวกันตั้งแต่เมื่อวานนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างเยอะแยะไปหมด
ทั้งเรื่องของอาการป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
เรื่องของการจับได้ว่าสามีนอกใจ

คุณหญิงอ้อยน้องสาวของพี่อิงอิ๋งเนี่ยบอกว่า
คือเรื่องราวต่างเนี่ยมันก็เป็นไปตามโพสต์ของพี่สาวนั่นแหละ
แต่อยากให้คุยกับพี่สาวจะดีกว่า
วันนี้เราได้คุยกับพี่อิ๋งอิ๋ง
ตอนนี้พี่อิงอิ๋งรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ

พี่อิ๋งอิ๋งบอกว่าคือระหว่างที่คุยกันเนี่ย
คุณจักรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราได้คุยด้วยเนี่ย
บอกว่าน้ำเสียงนี่สั่นเคลือตลอดเวลา
พี่อิ๋งอิ๋งบอกว่าสิ่งที่เจอในตอนนี้เนี่ย
ทุกวันนี้เนี่ยแม้จะยังไม่ตายแต่มันเหมือนตายไปแล้ว

เรื่องความรักของเธอกับสามีจบลงไปตั้งแต่เมื่อสามปีก่อน
ตอนนั้นยังป่วยหนักอยู่
แต่อยู่ดีสามีเนี่ยเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ
จากที่อยู่กันมาสิบห้าปีเนี่ยที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
หน้ามือเป็นหลังมือไม่มีความหมายไม่เหลียวแลไม่เอาใจใส่อะไรเลย

อันนี้พี่อิงอิงบอกกับเรานะ
ท้ายที่สุด พี่อิงอิงบอกว่าเหมือนฟ้ามีตาที่ว่าเอ๊ะเป็นอะไรสามปีนี่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ
อยู่ดีเนี่ยจับได้ว่าเอ้า สามี มีคนอื่นนี่เอง

ถ้าอ่านจากโพสต์เนี่ยเหมือนกับบอกว่า มีโทรศัพท์มาใช่ไหม
แล้วบังเอิญรับหรือยังไรเนี่ยได้ยินเสียงถามเรื่องที่โรงที่รักอะไรประมาณอย่างเนี้ยก็เลยจับได้
พอรู้เท่านั้นแหละก็เลยเอาเสื้อพ่งเสื้อผ้ารูปถ่ายทั้งหมดอะไรของสามีเนี่ยขนออกจากบ้านเอาไปเผาทิ้งหมดเลย
แล้วก็เนี่ยจบลงไปสามปีแล้วแยกกันไปแล้ว
ตอนนี้เหลือก็คือเรื่องของขั้นตอนหลักฐานต่างๆเพื่อจะฟ้องร้องกันอยู่ แล้วตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ย
คุณหญิงหญิงบอกกับเรานะครับบอกว่าสามีไม่เคยติดต่อไม่เคยโทรมาหาสักครั้ง แล้วก็อยากฝากบอกไปถึงอดีตสามีว่านับตั้งแต่ต่อจากนี้ไปถือว่าเราจบกัน
แม้วันที่เธอจะต้องสิ้นลมหายใจ ก็ไม่ต้องมาหาไม่ต้องมามองหน้ากันอีก
สิบห้า ปีอยู่ด้วยกันมา พี่เป็นผัวเมียกันก็จริงแต่ในนามพี่ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกับเขานะ
ผู้หญิงของเขาโทรศัพท์เข้ามาแล้วถามว่าที่รักทานข้าวหรือยังจ๊ะ
เป็นหนูหนูช็อกไหมล่ะพี่ไม่ได้จดทะเบียนพี่ไม่ต้องหย่า
ค่ะ แต่ถ้าเกิดถามว่าพี่จะฟ้องเขาไหมกับผู้หญิงคนนั้นไม่แน่
แสดงว่าพี่มีหลักฐานใช่ไหมคะ

ทางฝั่งพี่ผู้ชายเขาเขาจะโกรธไหมคะพี่ถ้าพี่อิงอิงออกมาพูดแบบนี้ว่าแบบมาแฉอะไรเงี้ยค่ะ
มันเป็นสิทธิ์ของชีวิตที่ที่มีสิทธิ์จะพูด
ถ้าเป็นไปได้พี่อยากจะบอกพี่อะไรผ่านไทยรัฐนิวโชว์ไหมคะ ไม่ว่าชาติหน้าชาติไหน ไม่ขอเจอเขาอีก ไม่ขอรัก
สิ่งที่เขาเคยบอกพี่ว่าเขาจะดูแลพี่จนลมหายใจสุดท้ายอะ
ให้เอาเวลาไปดูแลหมอนวดเถอะ อ่า
ส่วนเรื่องสุขภาพนะครับ

แล้วตอนหลังเนี่ยมันลุกลามมาที่ปอดแล้วก็ต่อมน้ำเหลือง
แต่ตอนนี้เหมือนกับโกงความตาย
จริงหมอบอกว่าจะอยู่ได้แค่ถึงสิ้นปีที่ผ่านมา
แต่ตอนนี้ผ่านมาสิบเก้าวันแล้วเหมือนเป็นโบนัสของชีวิต
หากจะต้องเสียชีวิต ได้แจ้งไปแล้วบอกกับ ญาติญาติไปแล้วว่าจะไม่มีงานศพ
เพราะว่าได้บริจาคร่างกายไปแล้ว
อิ๋งบอกว่าขอขอบคุณทุกกำลังใจจริง

ตอนนี้เนี่ยยังมีจิตใจที่เข้มแข็งอยู่
หวังอยู่ว่าอยากจะได้ทำรายการพิธีกรที่รักสักครั้งหนึ่ง
ขอให้มีร่างกายเข้มแข็งขึ้นมาได้สักหน่อยหนึ่ง
เมื่อพี่จากไป พี่ก็ไม่มีงานศพ
เพราะพี่บริจาคทุกส่วนพี่ให้สภากาชาดไทยไปแล้ว
พี่ก็ไม่คิดนะคะว่าข้อผู้หญิงใกล้ตายคนหนึ่ง
ที่อยากจะแบบเขียนระบายความกดดันในชีวิตมาตลอด สิบห้า ปี
แล้วก็เหลือเวลาที่จะอยู่ดูแลโลกใบนี้
อีกไม่นาน ซึ่งตอนแรกคุณหมอบอกว่าอยู่ได้แค่สิ้นปี แต่ตอนนี้พี่กำไล
จะทำรายการต่อไป จนกว่าเขายึดใบอนุญาตก็แค่นั้นแหละ อ่าก็ขอเป็นกำลังใจพี่หญิง

ส่วนทางฝั่งสามีของพี่หญิง
อิงเราก็พยายามติดต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
คือถามว่าพอจะมีเบอร์ทงเบอร์โทรอะไรติดต่อโทรไปหาได้บ้างไหม

แล้วก็ตัดขาดกันก็ยึดข้าวของทุกอย่าง

เราก็ติดต่อไปแล้วนะครับแต่ว่ายังติดต่อไม่ได้
เผื่อสามีของพี่อิงอิ๋งได้ฟังได้ดูอยู่นะ
ถ้ามีอะไรอยากจะอธิบายหรือว่าชี้แจงเพิ่มเติมมันมันตรงไม่ตรงกันอย่างไรเนี่ย
ยังไงก็บอกทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์ได้นะฮะ

แต่สุดท้ายก็ต้องส่งกำลังใจให้พี่อิ๋งอิ๋ง

เพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวโชว์ให้กำลังใจนะคะ